ไปดูเรื่องของการคุมเข้ม
การป้องกันอุบัติเหตุบนท้องถนนกันบ้าง
ไปดูซิหน่วยไหนทำอะไร
แล้วก็มีการบรณรงค์วิธีไหนนะครับ

กิจกรรมให้เปรี้ยวจี๊ดฉ่ำใจ

แจกมะม่วงน้ำปลาหวาน

แจกให้คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมา

ง่วงก็กัดจิ้มน้ำปลาหวานอีกสักหน่อยหนึ่งนะฮะ

หมวกกันน็อกก็มีนี่แจกให้กับสาว
นั่งซ้อนท้ายสามเนี่ยระวังนะ

ให้ใบเดียวนะเดี๋ยวจะไม่พอกันนะคะ
นะครับก็มีการแจกแบบนี้กันนะครับ
ก็จัดกิจกรรมที่บริเวณหน้าประตูหนึ่ง
อุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์ศรีราชาจังหวัดชมบุรี
ก็บรรยากาศนี้เป็นไปอย่างคึกคักสนุกสนาน
เป็นส่วนหนึ่งของการบรณรงค์ลดอุบัติเหตุทางถนน
ช่วงเทศกาลสงครานในโครงการ
ส่งอเจ้ากลับบ้านปลอดภัย

นะฮะ ไม่น่าละมีน้ำมะม่วงน้ำปลาหวานเป็นอาหารของอเจ้าเขานะ นะครับ
ก็มีนายอำเภอศรีราชาในอำเภอนิติ
วิวัตวานิสเป็นประธานในการเปิดโครงการที่นี่

ความพร้อมก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนา

ทั้งยังหวังให้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วยนะครับ
เอาไปดูพื้นที่ที่เชียงใหม่กันบ้าง
จุดนี้สงกรานคึกคักมาก
เป็นอีกหนึ่งจุดที่คึกคักมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ
ที่เชียงใหม่นายปวินชำนิประสาท

เป็นประธานเปิดโครงการป้องกันและลดอุบัติเหตุ
ทางถนนช่วงสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อย
พร้อมทั้งนำคณะตรวจเยี่ยมหน่วยบริการประชาชน
ในพื้นที่บ้านป่าจี้ถนนคันคลองชลประธานค่ะ

มีมะม่วงก็มีเหมือนกัน
เป็นเมนูยอดฮิตนะ
และหมวกกันน็อกก็มีเหมือนกัน
เหมือนกันนะคะเป็นการแจกให้กับผู้ที่ขับรถสัญจร

พร้อมกันนี้แจกเอกสารเพิ่มเติม
เป็นเอกสารประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ขับขี่รถยนต์ทุกคน
ร่วมกันป้องกันและลดอุบัติเหตุนะคะ
ยึดหลักขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร
เพื่อให้เทศกาลสงครานเป็นเทศกาลแห่งความสุขอย่างแท้จริงค่ะ

จากเชียงใหม่เราไปภาคใต้กันบ้างนะครับ

ตำรวจภูทรจังหวัดประจวบคิริขันพร้อมด้วยตำรวจทางหลวง
นำอุปกรณ์ตรวจจับความเร็วด้วยระบบเลเซอร์

ทดสอบระบบการทำงานบริเวณถนนเพชรเกษม
ด้านหน้าสถานีตำรวจทางหลวงประจวบคลีขันนะครับ
เตรียมพร้อมแล้วฮะปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลสงกราน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้

เขาก็มีภาพของเจ้าหน้าที่กับกล้องเนี่ยนะ

บอกว่าท่านไหนอยากถ่ายรูปฟรี
เจ้าหน้าที่เราจัดให้เดี๋ยวจะส่งรูปกลับไปให้ที่บ้านเลย

ถนนเพชรเกษมด้านหน้าสถานีตำรวจทางหลวงประจวบคีรีขันธ์
เราบอกแค่นี้ก่อนแต่ท่านตำรวจอะ

เรื่องของการตรวจจับความเร็วแบบนี้นะครับถ่ายรูปแบบนี้

ซึ่งถนนเพชรเกษมในเขตรับผิดชอบของทางหลวงประจวบคิริขัน
ก็ถือว่าเป็นเส้นที่มีระยะทางยาวนะ

ตั้งแต่อำเภอหัวหินไปจนถึงอำเภอบางสะพานน้อย

ก็ ประกอบด้วย
ประกอบกับเป็นเส้นทางหลักที่ใช้สัญจรสู่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้
ดังนั้นเส้นทางตรงนี้ต้องเข้มงวดกันหน่อย
เพราะที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง

ยังติดอันดับยอดผู้เสียชีวิตสูงสุดหนึ่งในสิบของประเทศด้วย
เพราะว่าเป็นเส้นทางผ่าน
นั่นสิ ก็พอเป็นเส้นทางผ่านแบบนี้นะคะ เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องวางมาตรการ
ควบคุมความเร็วของรถที่วิ่งผ่าน
โดยจะมีรถตรวจการประจำแยกในบริเวณจุดเสี่ยงจุดอันตรายทุกๆระยะ สามสิบ กิโลเมตร
ทั้งยังเตรียมจับปรับผู้ขับขี่ยานพาหนะที่ใช้ความเร็วเกินกฎหมายกำหนด
โดยรถยนต์โดยสารจะใช้ความเร็วได้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
นี้ถือว่าสูงแล้วนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ส่วนรถประเภทขนส่งผู้โดยสารสาธารณะและรถบรรทุก
ใช้ความเร็วได้ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ อืม
ต้องระมัดระวังกันด้วยเจ้าหน้าที่เขาก็ทำงานกันเต็มที่นะครับ
ส่วนที่จังหวัดสุโขทัยนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพ่อเมืองสุโขทัย
ก็คือนายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ก็นำคณะลงพื้นที่ที่อำเภอคีรีมาศครับ
เพื่อตรวจจุดเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุบนถนนสาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง สุโขทัยกำแพงเพชร
ซึ่งเป็นจุดเสี่ยงสูงสุดนะ
คือบริเวณหน้าองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านป้อม
ไปจนถึงถนนหน้าสถาบันพระศึกษาวิทยาเขตสุโขทัย

เพราะไม่มีไฟส่องสว่างทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยก็สั่งให้ตั้งจุดบริการไว้ในบริเวณนี้
พร้อมทั้งทำป้ายไฟเตือนแล้วก็วางกลวยยาง
เพื่อให้รถนั้นชะลอความเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ